เป็นความทุกข์ร้อนของหัวอกคนเป็นแม่

ตำรวจจะไปจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด
แล้วก็มีการใช้อาวุธปืนสงครามกราดยิง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
และสุดท้ายลูกสาวได้รับบาดเจ็บ
ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ตอนนี้น้องคือสาหัสเลยนะคะ

คุณแม่บอกว่าตอนนี้น้องคือต้องมาพิการ
เพราะตำรวจคนนี้ทำงานพลาด
ทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น

กับผู้กำกับโรงพักกาญจนบุรีนะคะ
บอกว่าช่วยดูแลคดีนี้ให้หน่อย

ตำรวจคนที่ยิงพลาดเนี่ยก็ออกมายอมรับผิดแล้วนะ
แต่ปรากฏว่าก็มีการเจรจาชดใช้ค่าเสียหาย

หลังจากนั้นก็หายตัวไป
ติดต่อไม่ค่อยจะได้ค่ะไม่ค่อยรับโทรศัพท์

นี่ดูนะลูกสาวเขาหน้าตาดีด้วยนะ
แล้วตอนนี้กลายเป็นคนพิการนะคุณ
เนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวชนะการ

อย่างที่บอกไปถูกตำรวจคนหนึ่ง
ในจังหวัดกาญจนบุรีใช้อาวุธปืนสงคราม
ยิงเข้าที่ขาบาดเจ็บสาหัส

เหตุการณ์เนี่ยจริงแล้วเกิดขึ้นคือ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
ขณะนี้น้องยังคงรักษาอาการบาดเจ็บ
อยู่ที่โรงพยาบาลพะหนพลพยุหะเสนาที่กาญจนบุรี
คุณแม่ชื่อว่านางฉัดสุวรรณจงใจพักดีอายุ สี่สิบสอง ปี

ก็มีการพูดคุยกับตำรวจแล้วนะคะคนที่ยิงผิดตัว
รับว่ายิงผิดตัวจริงและได้ให้เงินเยียวยามาเบื้องต้นเนี่ย
ตอนนั้นคือ สามหมื่น บาทแลกกับการไม่แจ้งความดำเนินคดี
พร้อมกับบอกว่าตำรวจบอกกับแม่นะคะบอกว่าให้รักษาเลย
จะพาลูกไปรักษาโรงพยาบาลดีก็รักษาไปเลย
เดี๋ยวจะจ่ายเรื่องของค่ารักษาพยาบาลและจ่ายเงินชดเชยให้ทั้งหมด
หลังจากนั้นค่ะพอค่ารักษาพยาบาลแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้น
แม่ติดต่อกลับไปที่ตำรวจคนนั้น ปรากฏว่าแหม่ ผลัดวันประกันพรุ่งค่ะ
เงินที่จ่ายมาคล่องเนี่ยไม่ค่อยจะคล่องแล้ว อ่า
แม่บอกว่าตอนนี้หมดเงินกับการรักษาลูกไปแสนกว่าบาทแล้ว
แล้วไอ้เงินแสนกว่าบาทเนี่ยก็ไปหยิบยืมเข้ามาด้วยเป็นหนี้เป็นสินนะคะ
กู้หนี้ยืมสินมาและที่สำคัญตอนนี้ชอกช้ำประกำใจมาก
เพราะลูกสาวต้องกลายเป็นคนพิการที่สุดแล้วแม่ตัดสินใจแบบนี้นะคะ
ไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดี กับตำรวจนายนั้นทวงคืนความยุติธรรมให้กับลูกสาว
และช่วงบ่ายวันนี้ค่ะพ่อกับแม่ของน้องที่ไปประสบเหตุเนี่ยก็คือน้องชนะการเนี่ยนะคะ
ไปพบกับผู้กำกับสพเมืองกาญจนบุรีเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนี้
คุณแม่เล่าด้วยเสียงสั่นเคลือเลยนะคะบอกว่าตอนนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรม
หลังจากมีการเจรจาพูดคุยกับตำรวจคนที่ยิงล่าสุดคือ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา
ตกลงกันนะคะว่าแม่จะขอเรียกค่ารักษาพยาบาลลูกสาวจำนวนสามล้านบาท
ซึ่งได้รับคำตอบจากตำรวจคนนั้นบอกว่าเดี๋ยวจะนำเรื่องเก็บไปคิดและพิจารณา
แล้วปรากฏว่าตำรวจนะคะตำรวจคนที่ยิงผิดตัวนะไม่มีการติดต่อกลับมาอีกเลย
จนกระทั่งวินาทีนี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากตำรวจคนนั้น
คุณแม่บอกแบบนี้เหตุการณ์เกิดมาเดือนกว่าแล้วนะคะ
ลูกสาวตอนนี้เจ็บค่ารักษาพยาบาลก็ต้องจ่ายไม่มีใครออกมารับผิดชอบ
แถมลูกต้องมาพิการส่วนเงินที่นำมาอย่างที่บอกไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาทั้งนั้นนะคะ
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นรู้สึกเสียใจ
เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจออกมารับผิดชอบ
โดยเฉพาะเรื่องของค่ารักษาพยาบาลลูกสาวดูนะน่าเห็นใจนะ
ส่วนอาการลูกสาวล่าสุดคุณแม่บอกว่าตอนนี้น้องมีอาการภาวะอยู่ตลอดเวลา
รู้สึกกลัวแล้วก็เจ็บปวดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทั้งเจ็บกายแล้วก็เจ็บใจเพราะมันเป็นบาดแผลในใจน้องไปแล้วนะคะ
เขาออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาทำที่เขาพูดไว้กับเรา
คือเขาพูดไว้ว่าคุณแม่รักษาไปเลยนะเต็มที่ค่าใช้จ่ายอยู่กับผมทั้งหมด
เรายินดีจะจ่ายให้คุณแม่เลือกโรงพยาบาลเลย
จะเอาโรงพยาบาลไหนเอกชนโรงพยาบาลไหนดีรักษาไปเลย
ถ้าเราเชื่อเขาตอนนั้นนะณตอนนี้แม่ไม่มีเงินจ่ายโรงพยาบาล
คือแม่ไม่เชื่อแม่ก็เลยเอาน้องเข้าโรงพยาบาลนี้ก่อน
เพราะเรายังใช้สิทธิ์บัตรทองได้แล้วก็เงินของเราเองได้
ดีอยู่พ่อแม่ให้กำลังใจญาติพี่น้องให้กำลังใจ

คือตอนนี้ทั้งหมดทั้งที่ศิริราชแล้วตอนนี้ก็คือผ่าตัดไปห้าครั้ง
เหลืออีกครั้งที่ว่าอันนี้ต้องรอดูอีกห้าหกเดือน
หมอบอกถ้ากระดูกติดก็คือไม่ต้องผ่าตัด
แต่ถ้ากระดูกไม่ติดหรือไม่อะไรก็ต้องผ่าตัดอีก
หลังจากที่พบผู้กำกับสพเมืองกาญจนบุรีแล้วนะคะ
ก็คือพันธ์ตำรวจเอกธีรพงศ์ฤจรูน
คือท่านเองก็บอกว่าล่าสุดได้ส่งเรื่องไปยังปปชแล้ว

บอกคุณแม่บอกว่าถ้าเกิดว่าระหว่างนี้มันยังไม่ได้เงินมา
ก็สามารถส่งเรื่องไปที่กรมคุ้มครองสิทธิ
เพื่อเรียกร้องค่ารักษาพยาบาลของลูกได้นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีที่ตำรวจเนี่ย

คนที่ยิงเนี่ยมียศสิบตำรวจโทสังกัด
ต่อชดตำรวจตระเวนชายแดน
ไม่ใช่ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยค่ะ
ออกมารับผิดชอบหน่อยละกันนะคะ